เหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุค่ะนะฮะเกิดขึ้นที่สุรินนะครับมีรถกระบะคันหนึ่ง
เสียหลักพุ่งชนเกาะกลางถนนนะฮะเพราะว่าคนขับเนี่ยหลับในนะฮะ
มากันสิบเอ็ดชีวิตนะครับก็โชคดีที่ไม่เป็นอันตรายถึงขั้น
เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บสาหัสนะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะ

นี่ครับ จังหวะพุ่งไปนู่นเลยฮะคนก็วิ่งมาดูกัน
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับบันทึกเหตุการณ์ขณะที่รถกระบะคันหนึ่ง
เสียหลักพุ่งไปชนเกาะกลางถนนนะครับแล้วก็พุ่งข้ามเลน
กลางถนนแล้วก็ไปพลิกตะแคงอยู่นะฮะ อยู่ตรงนู้นนะครับ
คนที่นั่งอยู่ท้ายกระบะนี่โอ้โหแต่ละคน กระเด็นกันไป
ละทิศคนละทางนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับบนถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสี่นะครับ
เป็นถนนสายสุรินช่องจอมในพื้นที่บ้านพลวงใต้
ตำบลบ้านพลวงอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ
รถกระบะคันนี้นะครับ มีคนเจ็บทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะครับ
ที่มากับรถ นายุทธนาแวงโสมอายุยี่สิบสี่ปีเป็นคนขับนะครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยได้คลานออกมาจากตัวรถนะครับ
มีภรรยากับลูกด้วย ทั้งหมดถูกช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับรถบอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถพาครอบครัวแล้วก็ญาติ
เดินทางจากอำเภอพนมดงรักจะไปเที่ยวที่ตลาดการค้าชายแดนช่องจอม
ระหว่างขับรถมุ่งหน้าไปซื้อของที่ตลาดอำเภอปราศาสตร์
ผู้ชมครับวูบหลับในไปชั่วขณะหนึ่งนี่ฮะจังหวะ
หลับในนะครับรถเสียหลักพุ่งชนเกาะกลางถนนแล้วก็พุ่งไปนู่นเลย
เขาบอกว่าเขามารู้ตัวอีกทีนึงก็คือ เทกระจาดไปหมดแล้ว
รถพลิกคว่ำตะแคงแบบ โอ้โหหมุนไปแล้วแล้วเขาก็คลานออกมาจากตัวรถ
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวนะฮะหลับในเนี่ย